คุณผู้ชมคะตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ครับถ้าเทียบเคียงจากข้อมูลของตำรวจก็คือเป็นห่วงเวลาที่เกิดเหตุ
คุณแตงโมตกลงไปจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ใช่ครับ
เมื่อพฤหัสบดีที่แล้ว ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีค่ะ
ตอนนี้คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการบันเทิงของเราอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่นั่นแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนสนิทของคุณตังโมด้วย
ติดตามจากคุณแจ๊กกะรีนได้เลยค่ะ นับจากวันที่วงการบันเทิงต้องสูญเสียดาวประดับฟ้าแตง
นิดาในคืนพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สงครามแห่งนี้แหละค่ะคือจุดนู้นนะคะเป็นจุดที่แตงโมนิดาเนี่ยพัดตกน้ำ
ส่วนหนึ่งเราก็คือเป็นพี่มาตามหาน้องค่ะ
ต้องบอกตรงนะคะว่าความเศร้าเนี่ยมันยังเกาะกลุ่มจิตใจจริงนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะคุณฮิปโปค่ะ

หนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้?

มันแค่นึกถึงเรื่องเขา เรามันก็ มันเร็วไปสำหรับเขา
คือแตงโมกับฮิปโปผูกพันกันมากแล้วก็ ฮิปโปเป็นคนหนึ่งที่ร้องไห้ตลอดเลย
มันก็ทำใจไม่ได้พี่แจ๊คเนอะมันแบบ วันพุธยังคุยกันอยู่เลย
แล้ว ยังไปนั่งกินข้าวอยู่เลยอะถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์เนี้ย
หนูก็นั่งนึกนะว่าแบบเออวันนี้เราคงแบบ นั่งกินข้าวกับมันเรามั้ง

แต่ว่าคุณผู้ชมคะด้านหลังเนี่ยค่ะ ตรงท่าเรือเดี๋ยวเดินตามมันก็เลยก็ได้นะคะ
คือเราในฐานะพี่แล้วก็เพื่อนแตงโมรู้สึกดีใจแทนมาก
เพราะว่านี่คือภาพดอกไม้แล้วก็ของที่ แฟนแตงโมเดินทางมาให้
ซึ่งตลอดเวลาแม้ตอนนี้จะดึกแล้วนะคะก็ยังมีคนเดินทางมา แบบมาไว้อะไร
แตงโมรู้สึกไงบ้างคะฮิปโป ก็ก็ดีก็
ก็ดีใจแทนเขาอะนะคะเพราะว่า เขาไม่เคยคิดว่าแบบจะมีคนรักเขาเยอะขนาดนี้
เขาก็ชอบแบบว่า เธอจะมีคนแบบรักเราไหมหน้าเราเบี้ยวจมูกเราเบี้ยว
เราไม่สวยเขาคงไม่อยากคุยกับเราหรอกมั้งอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยรู้สึกโทษตัวเองมาตลอดอะไรอย่างนี้
แต่จริงพอเราเห็นวันนี้เราก็ดีใจแทนเขาเราก็อยากถ้าเขาอยู่
ก็อยากให้เขารับรู้ว่าเออเธอคนจำเธอในภาพที่สวยงามนะเธอ
เขาจำภาพที่เธอเล่นละครเก่งนะ ดีใจแทนเขามาก
พอหนูอะ ดอกไม้ยังไม่เท่าไหร่นะโมอะแต่หนูพอดูเห็นกล่องยา
กล่องยา ทำไม ทำไมร้องไห้ กล่องยาเออ หนู คือ
เขาว่าเป็นคนที่แบบเออปวดท้องบ่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็จะบอกเธอเธอซื้ออีโนให้เราหน่อยเธอซื้อแอร์ให้เราหน่อยเธอซื้อแบบยาพาราอย่างเงี้ย
หนูก็นึกว่าเออถ้าตอนนี้อยู่อะ เขาจะเป็นยังไง เออ
ให้กำลังใจฮิปโปด้วยนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วคืออย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปว่า
คือแตงโมชอบร้องเพลงมากแล้วแตงโมก็ชอบร้องเพลงให้เพื่อนฟัง
คือวันนี้ก็ฮิปโปเป็นคนหนึ่งที่ได้อยู่กับแตงโมตลอด
ก่อนจากกันไปคืนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ฮิปโปร้องเพลงเพื่อไว้อะไรให้กับแตงโมด้วยนะคะ
ก็อันนี้ฮิปโปจำเนื้อเพลงไม่ได้นะแต่ฮิปโปรู้ว่าเพลงเนี้ยมันเขาอะ
ตอนนั้นหนูฮิปโปก็อยู่กับเขาแล้วก็ได้ยินเขาร้องเพลงนี้
ให้เพื่อนคนหนึ่งฟังที่เขาเล่นละครด้วยกัน
หนูว่ามันตรงกับเขามาก
มันคือเพลงของพี่เบิร์ตค่ะที่ร้องว่า
จะไปในทันใดจะไปอยู่เคียงข้าง
จะห่วงดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ให้เธอน่ะสบายใจ จะไป

คือแตงโมจะอยู่ในใจเราทุกคนแน่นอนนะคะ
คืนนี้ก็ต้องขอบคุณฮิปโปด้วยนะคะ
เราสองคนก็จะนำเสนอข่าวของแตงโมอย่างดีต่อไปนะคะ
และวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอลาไปแล้วนะคะ

ค่ะขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนขอบคุณคุณฮิปโปด้วยนะคะ